สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอขวัญแบบนี้นะคะ
รับรองว่ามีความพิเศษมาฝากกันอย่างแน่นอนนะคะ
จัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ

มีอะไรบ้างนั้นตามคนมาเลยค่ะ

ซึ่งปีนี้ค่ะยังคงมีกิจกรรมมากมาย

มีซุ้มกิจกรรมต่างภายในงาน
ถือว่าดึงดูดให้นักท่องเที่ยวได้แชะได้แชร์กันเลยค่ะ
นอกจากกิจกรรมที่หลากหลายแล้วนะคะ
อีกหนึ่งสีสันของงานที่ขาดไม่ได้เลย

เขาแหมว่าใส่ความคิดสร้างสรรค์
ปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาผ่านเสื้อผ้าที่สวมใส่ค่ะ
รวมถึงเหล่าดาราเซลปชื่อดัง
ก็ไม่พลาดที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้เช่นเดียวกันค่ะ

เดินไปเดินมาเฮ้ยหน้าคุ้น

สวัสดีค่ะเอาไปไหนล่ะ

หน้าคุ้นๆใครที่ไหน คุณเชียร์ที่คำพร สวัสดีค่ะ มางานนี้เป็นไงบ้าง
ครั้งแรกหรือเปล่าเราอะ ครั้งแรกเลย นี่เป็นไงรู้สึกประทับใจไหม

นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัง เครื่องหัวหลุดเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างมางานนี้ประทับใจอะไรบรรยากาศเป็นไงเล่าให้เรา เครื่องหัวหลุดหมดแล้ว

ได้ว่าเป็นการรวมตัวกันแบบต่างเผ่าพันธุ์นะคะ คือเรียกได้ว่าใครมี
สไตล์อะไรอะ คือเหมือนเจอยากนะคะเดี๋ยวเจอทั้งไทยทั้งทาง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
เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาทางนี้ค่ะเจอสาวสวยอีกสองคน
บอกเลยว่าขาวโอโม่มาก สวัสดีจ้า
อีกคนนึงที่บอกว่าแสบสันมากเลยในงานนี้ไม่อยากจะอยู่ใกล้เลยทำไมขาวแบบนี้
แต่เราจะสิงกันอยู่แล้ว ไม่อยากจะอยู่ใกล้กัน สนุกไหมคะคุณพี่
สนุกมากเลยค่ะคุณน้องเอ้ยไม่ใช่สิต้องมาสัมภาษณ์เกรทค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างมางานวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ต้องเดินไกลกันเหมือนปีที่แล้ว นี่แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงนะจ๊ะ เออ แล้ววันนี้คือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้าไปแล้ว แม่ เอาแกะผม เลย เฮ้ยเฮ้ย แม่ จะบอกว่า
วันนี้คุณมาในคอนเซ็ปต์การแต่งตัวยังไงบ้าง

แบบโบฮีเมียนเบาเออฮิปปี้เบา
อะไรอย่างเงี้ยฮิปปี้เบา

เอาออกเลย ใจเย็นๆค่ะแต่ว่า

เอามาเช็ดหน้าอีกโอเค โอเค โอเค สนุกนะคะ สนุก สนุก

ก็เชิญชวนเข้ามาได้นะคะรับรองว่า
จะเจอคนมีสไตล์หลากหลายแน่นอนนะคะ